คนจนคืออายวันวาเลนไทน์ยังไปไปหนู
ก็เขา ผู้ใจไร้
เอาทีมงานช่วยมาเข้ามาร้องหน่อยมา

ไม่ไอ้สอนสินใจเพลงนี้คือดังมากไอ้หนุ่มชุมชน

หายหน้าหายตาไปนานค่ะล่าสุดกลับมาแล้วค่ะ
แล้วเพลงพี่สอนสินชัยเนี่ยก็ยังฮิตติดหูอยู่ตลอดค่ะค่ะ
บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้ไอ้หนุ่มชุมชนดังมากค่ะ

และล่าสุดนะคะถือเป็นการหวนกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้ง
ภายใต้บ้านหลังใหม่ก็คือหายทองคำเรคคอร์ด
พร้อมกับผลงานแรกในบ้านหายทองคำนะคะ
แก่งเลิ่งจานจานสังหารใจ
แก่งเลิ่งจานสังหารใจนะคะ
สิงหาคมนี้ได้ฟังแน่นอนค่ะ

พี่สอนสินชัยบอกว่าขอบคุณในห้างประจักรชัยมาก
ที่ให้โอกาสได้เข้ามาเป็นศิลปินน้องใหม่ในค่ายเสริมทัพความปังค่ะ
ส่วนเรื่องการมูนะคะเป็นนักร้องรุ่นใหญ่ใจไม่นิ่งนะจ๊

ใช่ชีวิตมันจะติดลมบนนะคะคงไม่มูอยู่ไม่ได้ค่ะ
พี่สอนสินชัยเล่าให้ฟังนะคะว่าชีวิตนี้ไม่ถึงกับปูหรอกนะคะ

สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวมหาสารคาม

แต่ถ้าหากมีโอกาสไปตามสถานที่ต่างนะคะ

เพื่อเสริมความปังให้กับตัวเองและครอบครัว
จริงแล้วอยู่บ้านผมอยู่สารคามก็คือมีองค์พระธาตุนาดุลนะครับ
ที่ไปกราบขอพรประจำการที่ว่ากราบไหว้เริ่มจาก พี่น้องญาติมิตร
คุณพ่อคุณแม่แม้แต่คุณพระคุณเจ้า
มันเป็นอะไรที่ให้แรงบันดาลใจให้เรามีพลังครับ
อันนี้อันนี้คือคือคือทิ้งไม่ได้เลยสิ่งไหนที่ผมมองแล้วว่าสบายใจผมก็ทำ
อีกอย่างหนึ่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมันอยู่ในใจเราอยู่แล้ว
บางทีเราว่างเสร็จจากงานหรือว่างอยากไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา
ไปกราบพระอาจารย์เจอแฟนเพลงนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้ครับ
ยังมีความพยายามจะร้องต่อ